มาดูเรื่องของสายซีฟู้ดกันหน่อยค่ะ
ใครที่ชอบกินซีฟู้ดมันมีดราม่าที่ไม่จบไม่สิ้นนะคะ
สำหรับสาวคนหนึ่งเมื่อเธอไปทานร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ
ที่เป็นร้านอาหารทะเลและเธอโพสต์แบบนี้ว่า
แมงดาที่เธอสั่งมาเป็นยำไข่แมงดา
เธอบอกว่ามันเป็นแมงดาแบบมีพิษ ครับ
แล้วเอามาให้กินได้ยังไง เป็นแมงดาถ้วยนะฮะ
แล้วเธอก็ระบุพิกัดด้วยนะร้านอาหารทะเลย่านหาด
นพรัชธาราจังหวัดกระบี่ ใช่ค่ะเธอบอกว่าโอ้โห
เนี่ยมันเป็นแมงดาถ้วยซึ่งจริงปกติแมงดาที่กินได้
คือแมงดาจานเธอบอกว่านี่แหละค่ะก็มีการถกเถียงกันระหว่าง
กับร้านเจ้าของร้านด้วยคือจริงทางร้านอาหาร
เขาก็ออกมาชี้แจงด้วยนะคะว่าไอ้ตัวนี้คือ
เขายืนยันว่าเอาชื่อเสียงของร้านมาการันตีได้เลย
เขาไม่เคยเอาแมงดาถ้วยที่แบบมีพิษเนี่ย

แต่คนโพสต์ยืนยันบอกว่าดูที่หางก็รู้

หางกลมเชียร์เป็นแมงดาถ้วยแน่นะครับ

เธอดูออกยังไงก็ดูออกว่าเป็นแมงดาถ้วย

ฟังเสียงเธอหน่อยละกันนะฮะ แต่สิ่งที่เขาเอามาเสิร์ฟมันคือแมงดาถ้วย อืม แล้วร้านตอบว่าเป็นแมงดาจานเหรอคะ ใช่ครับใช่ครับ แล้วที่อยู่ในรูปมันคืออะไรอะคะหางมันกลมดิ๊กเลยค่ะเขาบอกเอาเส้นเมาออกแล้วแต่ ทุกๆคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเส้นเมาเส้นเมา
มันอยู่ที่เนื้อและไข่ ก็ไปดูเอาแล้วกันนะคะว่าข้อมูลของแมงดาถ้วยอะ มันกินกันได้ไหม
ทุกสำนักก็บอกว่ามันไม่ควรกินใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าวันนั้นกินเข้าไปอะ
แล้วเราเข้าโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้น
มันจะทำยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้น
ร้านจะรับผิดชอบชีวิตเราไหมล่ะ

โอ้โหคงตายกันหมดแล้วนะโดนพิษแมงดาถ้วยนะ

มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำสัตว์ทะเลทุกอย่าง
ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามพูดคุย
กับทางด้านของผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการ

จริงมีหลายพื้นที่เอาแมงดาสองชนิด
แมงดาจานแมงดาถ้วยมาบริโภคกัน
แต่แมงดาถ้วยเนี่ยมันจะมีพิษจริง

อย่างนี้เดี๋ยวลองฟังเขาชี้แจงหน่อยค่ะ
จะค่อนข้างดีกว่าฝั่งอ่าวไทย ซึ่งฝั่งอ่าวไทยเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจากไอ้แมงดาไปกินแพลงก์ต้นพิษเนี่ย
ทำให้พิษมันสะสมอยู่ในตัวด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ก็ให้ให้เลือกกินที่ที่เป็นแมงดาจานดีกว่าสอบถาม
แต่คุณกรอบศักดิ์เนี่ยผอศูนย์วิจัยสัตว์น้ำยังบอกต่อนะภาพที่ลูกค้าคุณปุ๋ยโพสต์เอาไว้
มันยังดูไม่ออกหรอกนะว่าเป็นแมงดาชนิดไหน
เพราะภาพส่วนหางมันไม่ค่อยชัดเจน
แต่หน่วยงานในพื้นที่จะลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
ตามร้านอาหารทะเลต่างด้วยนะฮะ